มาตามความคืบหน้ากันต่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ค่ะในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี
ที่ว่ามันมีการท้าทายเกิดวิวาทะในโซเชียลก่อน สุดท้ายนำมาสู่การเคลียร์ใจกัน
แต่ประเด็นคือเคลียร์ปัญหาด้วยอาวุธปืนนะคะ มีการลั่นไกลปืนจนกระทั่งฝั่งของลุงแท้ๆของมือยิงเนี่ย ครับ
เสียชีวิตเลยเพราะว่าลุงเนี่ยมาเป็นคนกลางในการไก่เกลี่ยเคลียร์ใจให้ อ่า
แต่สุดท้ายลุงค่ะโดนลูกหลงจนกระทั่งตายอย่างสลดเลยนะคะเนี่ยค่ะ
สภาพศพลุง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลแก่งเซียนนะคะ
เมืองกาญจนบุรีค่ะช่วงวานนี้ตอนเที่ยง หลังเกิดเรื่องนะคะ
คือก็พยายามที่จะสอบถามชาวบ้านดูก็ทราบว่านายกิติกรชาวหนองบัวหรือว่าชื่อฟิล์มเนี่ยนะคะ
วัยยี่สิบสองปีเหมือนกับวันเกิดเหตุเนี่ย
ก่อนจะเกิดเรื่องเขาก็เหมือนกับไปงานแต่งในหมู่บ้านใกล้เคียงมา
แล้วขากลับกำลังจะกลับบ้านก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านพร้อมกับพวกอีกแปดคน
ด้านไปเจอกับมือยิง มือยิงคือนายวิษณุหรือว่านายเบิร์ตวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ
เป็นคู่อริไม่ถูกคอกันอยู่แล้วเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานาน
ชอบแบบโอ้โหถกเถียงกันท้าทายกันในโซเชียลเป็นประจำ
โดยเฉพาะใน Facebook แบบท้าทายกันบ่อยโพสต์ท้าทายกันบ่อยๆนะคะ
ทีนี้ระหว่างที่มีการขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาแล้วก็เจอกัน ก็เลยแบบอะ
ลองคุยกันหน่อยสิโดยมีคุณลุงคุณลุงก็คือคนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
นายทนโตอาจวัยสี่สิบสองปีคุณลุงเป็นคนกลางเลยนะคะ
ในการแบบโอ้โหเคลียร์ใจให้สุดท้ายปรากฏว่ามีการใช้อาวุธปืนลูกซองสั้น
เป็นลูกซองแบบไทยประดิษฐ์นะคะคุณผู้ชมมีการจ่อยิงนายฟิลหนึ่งนัด
โดยคนที่ยิงเนี่ยคือนายเบิร์ตนะคะก่อนที่นายเบิร์ตจะหลบหนีไป
แต่ประเด็นคือกระสุนเนี่ยมันพลาดไปโดนตัวนายทน
คนที่เป็นลุงแท้ๆของมือยิงอะค่ะจนกระทั่งเสียชีวิตอย่างสลด
มือยิงหลบหนีไปส่วนนี้คือพื้นที่นะคะ
ที่ตำรวจแล้วก็ชาวบ้านเข้าลงพื้นที่เก็บตรวจสอบชันสูตรพลิกศพต่างๆ
ผ่านไปเจ็ดชั่วโมงหลังจากเกิดเรื่องเมื่อวานนี้สักประมาณทุ่มครึ่งค่ะ
คุณผู้ชมท้ายที่สุดนะคะมือยิงก็จนมุม
แล้วก็เข้ามอบตัวกับตำรวจในพื้นที่ของกองบังคับการสืบสวนจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็มีรถกระบะของกลางเนี่ยกลับมาด้วยโดยมีการมอบตัวเพื่อที่จะสู้คดีต่อไป
ที่ตำรวจก็รับตัวมาแล้วก็มาส่งตัวในท้องที่เกิดเหตุเพื่อสอบสวนกันต่อไป
กระทั่งนะคะมีการคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็มีการชี้จุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะคือบรรยากาศที่ตำรวจพาไป
ทีนี้ระหว่างที่มีการคุมตัวไปทำแผนคุณผู้ชมคะตำรวจได้มีการสอบถามนายเบิร์ตมือยิง
ถามว่าเป็นคนก่อเหตุจริงไหมเจ้าตัวให้การรับสารภาพว่าเป็นคนยิงจริงๆค่ะ
พร้อมกับเล่าเรื่องราวให้ตำรวจฟังว่าไอ้ตัววันเกิดเหตุคู่กรณีผ่านหน้าบ้านผม
แล้วทีนี้คุณลุงของผมเนี่ยลุงของคนยิงนะคะ
เขาก็หวังว่าจะไปเคลียร์ใจให้ก็มีการขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปก่อนเลย
นัดแนะคู่กรณีของหลานชายมาหวังว่าจะให้คุยให้เคลียร์กัน
ส่วนตัวคนยิงเนี่ยก็มีการขับรถกระบะตามไปติดติดนะคะ
ก่อนจะมีการชักเอาปืนออกมายิงจนกระทั่งแบบพลาดไปโดนลุงของตัวเองจนตายคา
ที่แบบนี้เจ้าตัวก็ทั้งสำนึกผิดแล้วก็เหมือนกับสงสารลุงอะนะคะ
เพราะว่าลุงไม่ได้เกี่ยวข้องเลยสุดท้ายลุงต้องมาตาย
หลังเกิดเรื่องตำรวจมีการแจ้งข้อหาหนักค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการร่วมกันฆ่าผู้อื่นแล้วก็พยายามฆ่า
ส่วนคนขับรถกระบะที่พาในเบิร์ตหลบหนีไป
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวเหมือนกัน
เพื่อมาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย อ่า